ใครที่กำลังจะขับรถออกไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังหน่อยเพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นอย่างกรณีนี้ค่ะที่หนองบัวลำพู รถหกล้อส่งปุ๋ยเนี่ยแซงรถบรรทุกพ่วง แซงไม่พ้นก็เลยกลายเป็นชนกันอย่างจังติดตามเหตุการณ์นี้ในช่วง ตลอดพาเป็ด อืม อืม ตลอดผ่าแปด
ชนอย่างจังอะแล้วคันสีขาวเนี่ยที่ขับมาไม่รู้อีโน่อีเหน่โดนชนเต็มตกข้างทางไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ชัดเจนเลยนะคะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รถหกล้อพยายามจะแซงรถบรรทุกพ่วงแต่ด้วยความที่แซงไม่พ้นนะคะก็เลยไปชนประสานงากับรถเก๋งที่สวนมาอย่างจังค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนองบัวลำพูขอนแก่นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยรถเก๋งสีขาวตกลงไปในร่องน้ำข้างทางมีผู้บาดเจ็บถูกอัดก๊อปปี้อยู่ในนั้น
ก็คือเป็นคนขับอะค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างมาช่วยเหลือใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีนำตัวออกมาได้ ครับ
เมืองต้นอาการบาดเจ็บที่แขนขวาและขาซ้ายผิดรูป

แล้วก็มีอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะด้วยคุณเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากนะคนขับเขาก็ไม่ได้ตั้งตัวค่ะ
แล้วใกล้กันนะพบรถหกล้อสีขาวสภาพด้านหน้าก็พังยับเยินตกอยู่ข้างทาง
มีผู้บาดเจ็บสองคนเป็นพี่น้องกันสองคนนี้สาหัสนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบส่วนเพิ่มเติมทราบว่าก่อนเกิดเหตุสองพี่น้องเนี่ยขับรถหกล้อมากลับมาจากส่งปุ๋ย
แล้วพยายามที่จะเร่งแซงรถพ่วงแต่มันไม่พ้นนะคุณผู้ชม
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ดังนั้นเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูอุบัติเหตุ
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะใครจะขับรถก็ต้องระมัดระวัง
ถ้าจะแซงต้องมั่นใจว่ารถโล่งและแซงทันนะคะ
ครับอะมาเรื่องนี้กันหน่อยหน้าฝนแบบนี้ใครก็